คุณผู้ชมฮะนี่ไทยรัฐช่วยด้วยช่วยชาวบ้านหน่อยชาวบ้านร้องมาบอกโอ้โห
ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อชาวบ้านบอกแบบนี้บอกว่าโอ๊ยลูกก็ซีออกหมายถึงว่าเขาท้องแก่จะไปโรงพยาบาลจะคลอดอยู่แล้ว
แต่ถนนก็เป็นหลุมหลายแบบนี้ใครจะกล้าขึ้นรถกระบะเพื่อจะขับออกจากถนนเส้นนี้ไปโรงพยาบาล

ตำบลโพนเพชรอำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ
คนโพสต์ก็คือยายอ้อยฟีเวอร์ยายอ้อยฟีเวอร์นะ
พอผมติดต่อไปนะยายอ้อยบอกว่าไทยรัฐช่วยหน่อยได้ไหม
เป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยนะ
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านเองไม่กล้าใช้แล้ว
นักเรียนไปโรงเรียนตอนเช้าก็กลัวนะครับ
ส่วนคนท้องดูสิคุณกว่าจะเดินไปถึงข้างหน้านู้น

อะไรปลอดภัยกว่าคุณระหว่างเดินไปกับขึ้นรถกระบะ
หลายคนบอกว่าเดินดีกว่า

แต่จะมีแรงเดินไปถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ

แต่รอบนี้คุณต้องเพ่งตาดูดีนะ

เพราะว่าถนนมืดตื้อเลย
สนิทไร้การเปิดไฟให้แสงสว่าง
ตั้งแต่หัวถนนริมคลองฝั่งอบตบ้านใหม่

จริงเขาบอกมีเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางนะ

ชำรุดพังเสียหายหรือไม่ซ่อม
ไม่เปิดใช้งานให้ชาวบ้านได้ใช้กัน

รถยนต์จอดเสียข้างทางมองไม่เห็นกัน
เป็นอันตรายมากเกือบทำให้รถที่สัญจรไปมา

บอกว่าอบตบ้านใหม่ช่วยหน่อยเถอะนะฮะ
ไฟมีแต่ไม่เปิดและจะทำให้เปลืองงบ
เปลืองภาษีประชาชนทำไม